พยาบาลไม่ได้มีแค่หมอพยาบาลคนป่วยเท่านั้นนะคุณผู้ชม
มีโจรบุกเข้าไปในโรงพยาบาลด้วยอะ

คนนี้แหละสาวเสื้อแดงคนนี้แหละ
ทำเป็นเนียนนะเดินไปเรื่อย
แวะเตียงนู้นทีไปแวะเตียงนี้ที

ฉกไปหยิบไปขโมยของชาวบ้าน

จับภาพได้เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะ
สาวเสื้อแดงคนนี้เธอก็เดินไปเดินมา

เหมือนกับดูลาดเหลาก่อนนะคะ
หลังจากเสร็จสิ้นดูแล้วว่าจะไปจุดไหนเนี่ยค่ะมาที่เตียง นี้ หยิบไปเลยคุณป้านอนอยู่บนเตียงไม่รู้เรื่องแล้วเธอก็เดินลงบันไดไป ฉกไป เลย
คุณป้าเนี่ยรู้สึกตัวพอดีนะ

ป้านอนตะแคงใช่ไหม ใช่คงจะรู้สึกผิดปกติบางอย่าง
ทันทีที่สาวเจ้าได้เดินลงบันไดไปคุณป้าก็กระดิกตัวแล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ
แต่ก็ไม่ทันไงหายวับไปแล้วอะค่ะ
โอ้โหพอเกิดเรื่องนะคุณผู้ชมเราก็ต้องไปดูแหละว่าใครเสียหายบ้าง
นั่นก็คือคุณป้าศรีลาคำโสดาค่ะแกก็ไปแจ้งความพร้อมกับญาติญาติ
รวมถึงผู้ป่วยอีกหลายคนที่โดนเหมือนกัน

หลายคนที่โดนนะคุณเขาก็ยกทัพกันไปแจ้งความเลยค่ะ
แล้วก็มีการนำภาพคนร้ายไปลงในโซเชียลปรากฏว่าพลังของโซเชียลนี่แหละค่ะ
ทำให้ตำรวจสามารถจับคนร้ายได้เพียงแค่คืนเดียวเท่านั้น

เนี่ยค่ะมีวงจรปิดบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานมากมาย
ผู้ต้องหาเสื้อแดงคนนี้ก็คือนางสาวลำดวนบุญเหลืออายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เธอยอมรับว่าได้ลักทรัพย์จริง ทำร่วมกับเพื่อนชายอีกคนนึง
แต่เพื่อนชายเนี่ยหลบหนีไปแล้วนะคะ
แต่ท้ายที่สุดค่ะเธอก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในข้อหารักทรัพย์ในสถานที่ราชการ
อัตราโทษเนี่ยจำคุก หนึ่งถึงห้า ปีเลยนะ

แถมปรับอีก สองหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทอะ
เนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าคิดอยากจะทำอะไรก็ทำหน้ามืดตามัว
แล้วไปขโมยของแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วคนในโรงพยาบาลผู้ป่วยอะครับ
เขาแค่ป่วยเขาก็ทุกข์พออยู่แล้วนะ
จะไปขโมยของให้เจ็บปวดกันซ้ำซ้อนไปอีกนะคุณผู้ชม